ต่อไปนี้สื่อทุกแขนงของกัมพูชา
จะต้องรายงานข่าวสมเด็จฮุนเซ็นนายกรัฐมนตรี

คือสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชหุ่นเซ็น

ซึ่งนี่ก็เป็นคำสั่งใหม่ที่ออกโดยกระทรวงสารสนเทศ
โดยหากไม่ปฏิบัติตามก็อาจจะถูกลงโทษ
รายงานระบุนะครับว่ากระทรวงสารสนเทศของกัมพูชา
ใช้เวลาหารือกันนานถึง สาม ชั่วโมงก่อนจะออกคำสั่งนี้
โดยให้เหตุผลนะครับว่าการเรียกชื่อเต็มของนายกรัฐมนตรี
คือการให้เกียรติและให้ความเคารพต่อผู้นำประเทศ
คำสั่งดังกล่าวยังครอบคลุมถึงการรายงานข่าวภรรยา

ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมนาศ
นโรดมศรีหามุณีเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่ชื่อเต็มของภรรยาสมเด็จฮุนเซ็น
คือสมเด็จกิติวุฒิบัณฑิตบุญรานีฮุนเซ็น
ก็ถูกตั้งขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อย
เพื่อเป็นเกียรติให้กับนางบุญรานี
ที่ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์
โดยที่เธอไม่เคยเข้าศึกษาระดับมหาวิทยาลัยมาก่อนนะครับ
สมเด็จฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
ดำรงตำแหน่งมาอย่างยาวนานถึง สามสิบ ปี

ซึ่งในระยะหลังสมเด็จฮุนเซ็นก็เริ่มปรับตัว
เข้าหาประชาชนมากขึ้นผ่านการใช้เครือ ข่ายสังคม อ อนไลน์ Tumbuku ka kokolo me.
ขณะเดียวกันทางการกัมพูชาก็เริ่มมีมาตรการ
ควบคุมการวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำกัมพูชา
บนโลกออนไลน์ที่เข้มงวดมากขึ้นเช่นกันครับ